ทีมชาติไทยนะคะตอนนี้ก็ฝึกซ้อมอยู่ที่เวียดนามนะคะ
โดยนิติพงศ์เสลานนท์นะคะเขาก็บอกว่านักเตะไทยเองก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพสนามที่มาเลเซียด้วย
ส่วนกรณีที่สื่อของเวียดนามนะคะก็ได้มีการมาแอบถ่ายการฝึกซ้อมของนักเตะทีมชาติไทยด้วยค่ะ
ความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทีมชาติไทยนะคะจะเจอกับมาเลเซียนะคะในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
กลุ่ม จี ก็เล่นที่มาเลเซียนะคะ มีประเด็นที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็คือสื่อมวลชนของมาเลเซียหนึ่งสำนักมาแอบถ่ายการฝึกซ้อมของทีมชาติไทย
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยนะคะไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนจากต่างประเทศเข้าบันทึกการฝึกซ้อมค่ะ
แต่มันปรากฏภาพแบบที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นภาพการซ้อมออกทางโทรทัศน์ออกอากาศช่องหนึ่ง
ในช่วงการเริ่มต้นการฝึกซ้อมนะคะถูกถ่ายจากภาพมุมของต้นไม้บริเวณฝั่งตรงข้าม
แต่ว่าอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่มีการซ้อมในช่วงของการฝึกแท็กติก
เพราะอะไรจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะว่าก่อนฝึกซ้อมก็ได้เจรจากับสื่อสำนักนี้
อย่างชัดเจนไปแล้วว่าไม่อนุญาตให้ทำข่าวในการฝึกซ้อมวันนี้นะคะ